ฟ้าเองก็บวชชีพรามแล้วนะคะ
เขาบอกว่าตามที่รับปากเอาไว้เขาก็บวชชีพราม
ไม่ได้สร้างภาพอะไรตั้งใจว่าจะบวช
เพราะว่าสิ่งที่เธอทำมาตั้งแต่มายุ่งเกี่ยวกับคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท
เธอบอกเธอซวยเลยถูกคนด่าทั้งประเทศ
เธอก็เลยเชื่อว่าเป็นเวรกรรมแต่ชาติปางก่อนที่ทำเอาไว้
ก็โดนเอาคืนในชาตินี้ก็เลยบวชชีพรามแต่บวชวันเดียวนะคะ

แต่ทีนี้ในแผนกับดรสุกิตเขาก็เป็นพยาน
คดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติม

พร้อมด้วยดรสุกิตภูลศรีเกษม

ก็ไปพบกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบรามนะคะ
วันนี้ไปให้ปากคำเพิ่มเติมตามนัดค่ะ
ดรสุกิตบอกว่าตำรวจนัดไปให้ปากคำก่อนหน้านี้แล้ว

วันนี้หยุดก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แต่ไม่ให้รายละเอียดอะไรมากนะคะ
ยืนยันว่าแผนเนี่ยปฏิเสธข้อกล่าวหาให้การเท็จ
เพราะถ้ารับสารภาพก็ต้องติดคุกค่ะ
แผนก็บอกว่าวันนี้มาให้การเพิ่มเติม
ในประเด็นเดิมที่ยังให้การไม่ครบ
แล้วก็เอาเอกสารไปให้พนักงานสอบสวนเพิ่มด้วยนะคะ
เดี๋ยวต้องรอให้พนักงานสอบสวนพิจารณาเอกสารก่อน
พนักงานสอบสวนนัดสอบปากคำอีกครั้งวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะเก้าเมษายน
เขาบอกว่ายืนยันให้การเหมือนเดิมที่เคยบอกไว้
แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
แผนปฏิเสธนะคะว่าเขาไม่ใช่ตัวละครใหม่ของครูปรีชาด้วยค่ะ
ตัวละครใหม่ของครูปีชาถูกต้องไหมครับ ไม่ใช่
เรายืนยันว่าเราไม่ใช่ตัวละครใหม่ ครับ
ก่อนหน้านี้เราก็ยังคงยืนยันคำให้การเดิมที่เคยให้ไว้ เราเคยให้ไว้ว่ายังไงบ้าง ครับ อ๋อ
หลังจากที่ถูกนายอัจฉริยะแจ้งความดำเนินคดีเมื่อวานนี้เองค่ะ

ก็บอกว่าไม่รู้สึกกลัวที่ผ่านมานายอัจฉริยะ
ชอบเอาคดีอาญามาขู่คนอื่นอยู่แล้ว
รสุกิตยืนยันว่าโพสต์ที่นายอัจฉริยะ

เขาไม่ต่อว่าอะไรในอัจฉริยะนะคะ

แต่ถ้านายอัจฉริยะจะยอมรับว่าเป็นตัวเอง
เป็นชมรมของตัวเองก็ไม่เป็นไร

เพราะดรสุกิตบอกว่าเขาไม่ได้พูดชื่อ

ไม่ได้เอ่ยชื่อของชมรมด้วยนะคะ
รสุกิตเปิดเผยถึงกรณีที่นายอัจฉริยะ

เดี๋ยวไปตรวจสอบเรื่องภาษีย้อนหลังด้วย
เพราะว่าเคยทำคดีเนรคำเมื่อหลายปีก่อน

ก็เป็นสิทธิ์ของนายอัจฉริยะที่จะไปตรวจสอบ

อัจฉริยะรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมด

รายได้ของผมตอนนี้ห้าปีย้อนหลัง
ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ

เขารู้ไม่จริงในส่วนของเนรคำนะ

แต่ว่าเราผมไม่กลัวหรอกนะ

กลัวคนอย่างนี้ไปลาหมาตายดีกว่า
เราเอารูปลูกเขาเนี่ยมาลงเฟซบุ๊กมาด่าอย่างเงี้ยไม่เหมาะสมอย่างนู้นอย่างนี้เราจะว่า ผมไม่ได้ด่าเขา รูปผมยังไม่รู้รูปของเขาเลยผมเห็นว่าเออมีชายหัวล้าน แล้วก็ ทำเพื่อสังคม
ผมชื่นชมนะฮะว่าทำเพื่อสังคมผมก็ไม่ได้ลง
ส่วนผมบอกว่าไอ้ข้อความที่เน่าเฟะเหมือนหมาผมไม่ได้ว่าเขา
แล้วก็บอกว่าชมรมตุ้มเหยื่ออาจกรรมหรืออะไรเนี่ย
ผมก็ไม่ได้ว่าเขาเพราะคุณเห็นไหมว่า
ในโปรไฟล์ผมเนี่ยผมยืนยันข้อเท็จจริงไหมว่าเป็นเขาอะ
ผมไม่ได้ยืนยันและผมไม่ได้เอ่ยชื่อเขา
แต่ถ้าเขายอมรับว่าเป็นเขา
แล้วก็เขายอมรับว่าเขาเน่าเหมือนหมา

น่ะ น่ะ โอ้โห สื่อสารไปถึงกันนี่แม่
เนี่ยค่ะก็เป็นสองคนที่ฟ้องกันไปฟ้องกันมา
อีกหนึ่งคนที่ก็โดนฟ้องไปฟ้องมาเหมือนกัน
แต่ว่าวันนี้เขาไปบวชชีพรามนะคะ
คุณฟ้าค่ะนางสาวกนกพันธ์หมวกสวัยนะคะ
ไปที่วัดบุญศรีมุณีกรแถวรามอินทราบอกว่า
บวชชีพรามอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมในเวร

ติดต่อขอบวชกับแม่ชีหยกนะคะ
ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราบอกว่า
หลังจากถูกนายอัจฉริยะแจ้งความดำเนินคดีเนี่ย
ถ้านายอัจฉริยะอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะปล่อย
อยากทำอะไรก็ทำเธอจะจัดการในส่วนของเธอ

เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยได้รับความเป็นธรรมจากตำรวจเลย
เธอก็รอเดินหน้าไปสารอย่างเดียวเพื่อขอความเป็นธรรม

คือหลังจากเธอไปยุ่งเกี่ยวกับคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรี
บอกว่าโอ้โหเธอได้รับผลกระทบหนักมาก
คนรุมด่าเธอทั้งประเทศ

สุดท้ายชาติเนี้ยเขาก็เลยมาทวงคืนค่ะ ฟ้าอาจจะไปเกี่ยวกรรมหรือว่าไปกระทำเขาในอดีตชาติคิดไว้อย่างเงี้ยนะคะ ในชาตินี้เราก็โดนแบบค่อนข้าง
หนักหนาสาหัสเอาการเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ว่าเราจะพูดอะไรก็ตามมันไม่มีคนเชื่อ เพราะงั้นเนี่ยอาจจะเป็นวิบากกรรมมันรวมตัวมาแล้วทวงเราทีเดียวหรือเปล่า เราก็เลยว่าเออปีนี้มันก็ชงด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลายอย่าง ก็เลยกะว่าเดี๋ยวคืนนี้มานอนวัดคืนนึง อ่าแล้วก็เดี๋ยวทำวัดเย็นกลางคืน
ก็สวดมนต์อุทิศบุญไปคือบวชเนี่ยไม่ได้ครับแค้นใจนะคะ
เพราะปกติเป็นคนที่ชอบบวชอยู่แล้วเป็นคนที่ชอบคนเมื่อก่อนคนที่ไม่รู้จักฟ้าเนี่ย
ก็จะไปถือศิลป์ประจำอยู่แล้ว แล้วก็ปีนี้มันเป็นเป็นอะไรที่ชงใหญ่ด้วย
ก็คือว่าพศเกิดเราเนี่ยปลายปีที่แล้วก็ไปบวชมานะ
ไปไปหลายวันเลยแหละแล้วก็กะว่าเออปีนี้เดี๋ยวจะบวชอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่ามันเป็นปีชงใหญ่แต่ก็ที่ตั้งใจไว้อะ
ว่าจะไปวัดล้านตองที่เชียงใหม่แต่คิดว่ามันไม่จำเป็นอะ
ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่เราสบายใจเราก็จะมา เนี่ยค่ะก่อนที่จะบวชก็ฝากไว้นิดนึง
คุณฟ้าบอกว่าฝากไว้นิดนึงฝากถึงนายอัจฉริยะนิดนึง
บอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนตรงไปตรงมานะจะพูดหรือกล่าวหาอะไรมันเป็นกรรมทั้งหมด
ถึงแม้กฎหมายจะเล่นงานไม่ได้แต่เธอเชื่อว่ากฎแห่งกรรมเอาคืนได้แน่
เนี่ยค่ะ ก็สุดท้ายบวชวันหนึ่งนะคะ ครับ
ก็เป็นการบวชชีพรามถือศิลป์แปดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลาบวช
พรุ่งนี้จะไปยื่นหนังสือค่ะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางด้วยนะคะ
ก็บอกว่าบวชบ่อยอยู่แล้วคราวนี้ก็เลยเอาวันเดียวก่อน
มันก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมด้วยนะนะฮะ
เรื่องของการเข้าวัดทำบุญอะไรพวกนี้นะครับถือศิลป